คุณทำผิดแล้วคิดจะหนีเหรอไม่ได้ค่ะมีพลเมืองดีเขาติดตามตัวคุณได้นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุบลราชธานีค่ะบ้านที่ฉันเองนะคะ
หนุ่มคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ไปตัดหน้ารถกระบะรถกระบะเสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าที่เกาะกลางถนน
คนขับรถกระบะคนนี้เป็นผู้หญิงเป็นกู้ภัยด้วยนะคะเสียชีวิตเลยค่ะ
ผู้ชายคนนี้ค่ะหลังจากที่ขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้าเขาแล้วพยายามจะหลบหนี
แต่ช่วงเวลานั้นมีพลเมืองดีตามเข้าไปเลยค่ะ
บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดเลยเอาไปดูกันก่อนค่ะ
๕๗๙๕หนึ่งก่อ

เขาลุงแต่บีบ
แต่ก็พยายามตามอยู่นะต้องชื่นชมพลเมืองดีนะ
ใช่ค่ะชื่นชมแล้วก็ขอบคุณมาก

เกิดขึ้นเขาพยายามขับรถตามรถ

ถ้าใครเจอใครรู้ใครเห็นใครรู้จักนะคะ

ใกล้มากที่สุดเพื่อบันทึก
ป้ายทะเบียนเพราะเขาเอามือถือขึ้นมาค่ะ

รถจักรยานยนต์คันนี้ไปก่อเหตุ

พุ่งไปชนเสาไฟฟ้าเกาะกลางถนนนะคะ
จุดที่เกิดอุบัติเหตุคือศูนย์ฟอร์ดถนนชายางกูล

หลังจากนั้นรถจักรยานยนต์คันนี้ทำผิดแล้ว
ไม่จอดให้การช่วยเหลือ
หรือไม่จอดแม้จะลงไปดูเหตุการณ์เลย

คนขับรถกระบะที่เสียหลัก

ทราบชื่อนะคะนางสาวฉันหทัยเอี่ยมสังทอง

รถกระบะคันนี้ค่ะอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัย

ที่จุดเกิดเหตุก่อนนะคะหลังจากนั้น
ชีวิตในเวลาต่อมาเลยค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตคุณแพรวด้วยนะคะ ส่วนพลเมืองดีค่ะ เห็นเหตุการณ์ ไปเลยค่ะ ขับรถไล่ตาม แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่า
หลังเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีลักษณะไม่สนใจอะไรเลยนะคะ
เขาอยู่ในเหตุการณ์ค่ะไม่ได้ค่ะต้องตามนะคะ
ตัดสินใจขับรถไล่ตามแล้วก็บอกภรรยาถ่ายคลิปเอาไว้
ถ่ายคลิปเอาไว้เลยไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เป็นตัวเลขหนึ่งกไก่กไก่ห้าเจ็ดเก้าห้าตามที่เขาได้พูดตามคลิปเลยนะคะ
ฟังอีกครั้งนะคะหนึ่งกไก่กไก่ห้าเจ็ดเก้าห้าเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็เอาไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้ว
ทางฝากฝั่งของครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ
นางสาวปะนิสามีทองคำค่ะพี่สาวบอกว่า
ผู้เสียชีวิตน้องแพลวเป็นเด็กดีชอบช่วยเหลือสังคม
เป็นที่รักของทุกคนไม่เคยทำให้ครอบครัวเสียใจ

น้องเป็นเด็กดีค่ะของครอบครัวแล้วก็ของชุมชนของทุกคน
แล้วก็เป็นเด็กที่เป็นเด็กที่ทำงานให้กับสังคมด้วย
เพราะน้องทำมูลนิธิด้วยนะคะ
ว่าน้องเสียสละให้กับสังคมตลอด
แล้วก็เป็นเด็กที่รักครอบครัวมาก
เราเราเองเราก็เข้าใจว่า เราก็คุยเคยคุยกันหนูก็คุยกับพ่อว่า
ถ้าน้องคนที่เขาก่อเหตุอะค่ะเขาอาจจะตกใจ
แต่ถ้าเขากลับตัวกลับใจมาเข้ามาขอโทษ
หรือมาแสดงความเราจะไม่เรียกร้องอะไร
แต่ถ้าตอนนี้ในเมื่อเขาหนีแบบนี้
ก็ตามตามกฎหมายค่ะแล้วเราก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ

ไปแล้วก็คือคลิปจากโทรศัพท์มือถือ

พันตำรวจโทสมอาจแคนเผาค่ะพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานีบอกว่า
เอาภาพมาแล้วแล้วก็ตรวจสอบทะเบียนรถจากคลิปพลเมืองดี
พบข้อมูลแบบนี้ว่ามันไม่ใช่ทะเบียนรถคันที่ก่อเหตุ
คือบิ๊กไบท์ในสังคมไทยตอนนี้นะคะคนที่ซื้อบิ๊กไบท์เนี่ยจะทราบกันดีว่า
บางทีเนี่ยนะเกือบครึ่งหนึ่งเป็นรถสวมทะเบียน บิ๊กไบค์มันแพงไงคะ ใช่
และถ้ามีทะเบียนจริงบวกภาษีเข้าไปมันจะยิ่งแพงอีก
ถ้าสมมุติซื้อมาจดประกอบแล้วก็เอาทะเบียนใครก็ได้มาสวมใส่ราคา
มันก็จะลดลงนะคะแต่อย่างไรก็ตามระหว่างการสืบสวน
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไล่ตามภาพกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมไปแล้วนะคะ
ตอนนี้ทราบข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะคะแล้วก็ดูประกอบจากคลิปนี้
คือ เขาเอาเอาคลิปนี้ไปไปซูมน่าจะเป็นนักศึกษา
เห็นเป็นชุดเอ๊ะมันเสื้อขาวกางเกงสแล็กน่าจะเป็นนักศึกษาใช่ไหม
เอามาดูประกอบกันน่าจะเป็นนักศึกษาและอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
ตำรวจบอกว่าแม้จะเห็นด้านหลังแบบนี้จะขี่หนีเหรอทะเบียนปลอมเหรอ ไม่น่า
เบื้องต้นเหมือนจะรู้ตัวแล้วนะครับกำลังติดตามตัวอยู่